จังหวัดอุดรธานีค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งซุ่มยิงเพื่อนบ้านนะคะ
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านรั้วติดกันเลยเหตุผลที่ทำแบบนี้เพราะว่าเพื่อนบ้านรายนี้
มักชักชวนลูกชายที่อายุสิบสี่ปีไปเสพยาอยู่ที่บ้านบ่อยครั้ง
จนลูกชายเนี่ยเสียการเรียนต้องออกจากโรงเรียนเข้าออกสถานบำบัดเนี่ยบ่อยครั้ง
และหลังจากนั้นเขาบอกว่ากลัวกลัวว่าผู้ชายคนนี้จะมาชวนลูกอีกเนี่ยนะคะ
ก็เลยตัดสินใจซุ่มยิงในขณะที่เขานอนอยู่ที่เปรย์ใต้บ้านแบบนี้

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะหลังจากใช้อาวุธปืนลูกซองยาว
ซุ่มยิงนายจิรายุทธ์บุตรดีอายุสี่สิบสองปี

อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีค่ะ
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
ขณะที่นายจิรายุทธ์ผู้ตายนอนเล่นอยู่ในเปรย์ข้างยุ้งข้าว
ซึ่งอยู่ภายในบริเวณบ้านของตัวเอง

ใช้อาวุธปืนลูกซองซุ่มยิงจากริมรั้วบ้านของตัวเอง

กระสุนเจาะขมับขวาของผู้ตายทะลุออกด้านซ้าย
หลังจากนั้นตกลงมาจากเปรย์นอนจมกองเลือดอยู่กับพื้น

ญาติเห็นแบบนั้นรีบแจ้งกู้ภัยมาช่วยเหลือ
นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
หลังจากเกิดเหตุตำรวจสพนหาน
ติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุที่ชื่อว่านายคำจันทร์ได้ที่บ้านพัก

แล้วได้อาวุธของกลางด้วยนะคะ
เป็นปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอก
นำตัวมาสอบสวนผู้ต้องหายอมรับสารภาพค่ะ
บอกว่าที่ทำไปเพราะว่าแค้นผู้ตาย
มักจะชักชวนลูกชายของตัวเอง
ซึ่งมีอายุสิบสี่ปีเรียนอยู่ชั้นมสองไปมั่วสุม
เสพยาเสพติดก็คือยาบ้า
เสพยาเสพติดติดหนักเลยนะคะ

และต้องเข้าออกสถานบำบัดหลายครั้ง
ที่ผ่านมาเคยตักเตือนทั้งสองแล้วให้เลิกไปมาหาสู่กัน
แต่ก็ยังเห็นชักชวนลูกชายตัวเองไปเสพยาบ้าอยู่
ก็กลัวว่าลูกจะเสียการเรียนอีก
จะต้องเข้าสถานบำบัดอีกก็เลยก่อเหตุขึ้นค่ะ
ลูกชายก็เพิ่งพ้นจากการบำบัดมาสองวัน
ส่วนผู้ตายนี่ก็เพิ่งออกจากบำบัดสามวัน
ดำเนินคดีข้อหาเสพและครอบครองยาบ้าครับ
ก็คงจะเก็บความแค้นสะสม
ทั้งที่ทั้งที่พ้นจากบำบัดมาแล้วก็ยังไป พบกับผู้ตาย
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
กับนายคำจันทร์นะคะและนำตัวไปดำเนินคดี
ตามกฎหมายต่อไปค่ะ